เอาเป็นว่าเข้าใจกันแล้วนะ นะฮะ คุณผู้ชมครับผมมีอีกหนึ่ง ค่ะ
เรื่องหนึ่งคลิปเหตุการณ์มาฝากเราย้ำแบบนี้ว่าคนหน้าตาดี
นิสัยอาจจะไม่ดีเหมือนหน้าตาเสมอไปพี่เบิร์ตปุ้ยผู้ชายคนนี้
ขับรถเก่งไปแต่งตัวดีหน้าตาดีอายุสักประมาณยี่สิบกว่า
เข้าไปเติมน้ำมันบอกว่าน้องเต็มถังเลยนะเติมเสร็จปุ๊บ
สักพันหนึ่งพนักงานเดินไปข้างจะเก็บเงินเขารีบล็อกรถ
ปิดกระจกแล้วขับรถหนีไปเลยนะฮะผู้จัดการของปั๊มน้ำมันปรท.
นะฮะตั้งอยู่ริมถนนสายเอเชียสี่สิบเอ็ดฝั่งขาล่องใต้ที่ตำบล
ทุ่งคาอำเภอเมืองชุมพรชื่อว่านางสาวชนทิชาอัครโชธพิพัฒน์นะฮะ
พานักข่าวให้ไปดูภาพนี้เป็นคลิปกล้องวงจรปิด
ขณะที่จับภาพรถเก๋งฮอนด้าซีวิตสีดำทะเบียนกไก่รอเรือ
สี่ห้าหกสี่นะเห็นอักษรหมวดไม่ค่อยชัดจังหวัดไม่ชัด
เติมน้ำมันเต็มถังพนักงานเติมเสร็จปุ๊บ
เดินจะไปเก็บเงินกลับขับรถชิ่งหนีไปแบบนี้ป้ายังคาอยู่หน้ารถเลย
นะฮะพนักงานวิ่งตามไม่ทันรถจะเฉียวชนอยู่แล้ว
หลบเกือบไม่ทันนะเบื้องต้นก็เอาหลักฐานนี้ไปแจ้งความ
กับตำรวจที่สพบ้านวิสัยเหนือเป็นที่เรียบร้อยนะครับนางสาวพรจันทร์
นวลพรมครับพนักงานเติมน้ำมันที่ประสบเหตุด้วยตัวเองก็บอกว่า
รถคันนั้นคนขับเนี่ยขับเข้ามาเปิดกระจกลงน้องเอาโซฮอลเก้าห้าเต็มถัง
เขาก็ทำหน้าที่ บอกว่าตอนนี้ใช้บัตรไม่ได้นะครับพี่
ต้องจ่ายเงินสดนะเขาบอกถ้างั้นเติมพันหนึ่งก็ได้เดี๋ยวจ่ายเงินสด
เติมเสร็จปุ๊บพันหนึ่งจะเดินไปที่ฝั่งคนขับจะเก็บเงิน
แต่คนขับรีบปิดกระจกแล้วขับออกไปป้ายังตั้งอยู่หน้ารถยังไม่ได้เอาเลยฮะ
ตามไม่ทันครับเกือบถูกเหยียบขาเฉียวชนเนี่ยฮะภาพนี้เลยนะฮะ
ผิวพันธุ์ดีเลยนะฮะแต่ว่าสีผิวอาจจะคล้ำหน่อย
ผมหยิกรองทรงนะเขาบอกว่าโอ้โหเป็นพนักงาน
ทำงานปั๊มมาสองปีเพิ่งเคยเจอแบบนี้นะเติมน้ำมันแล้วก็ไม่ยอมจ่ายเงิน
ฝากเตือนผู้ประกอบการเด็กปั๊มทุกคนและประชาชนทั่วไป
ถ้าไปเจอรถเก๋งคันที่เห็นในภาพแจ้งตำรวจสภบ้านวิสัยเหนือได้เลย
หรือถ้าคนขับคุณเห็นภาพตัวเองสำนึกผิดแล้วจะกลับไปจ่ายค่าน้ำมัน
ก็กลับไปซะเพราะตอนนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นคดีความแล้วก็แจ้งความไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับ